คุณผู้ชมครับไปดูสถานการณ์ที่คลองเตยกันบ้าง
ตอนนี้กรุงเทพหานครเขาพยายามอย่างยิ่งยวดนะครับ
ในการเร่งตรวจเชิงลุกประชาชนในชุมชนคลองเตย
ตั้งเป้าว่าจะตรวจให้ได้วันละ สี่พัน คนนะครับ
แล้วก็จะเร่งฉีดวัคซีน ควบคู่ไปด้วย

ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่เขตคลองเตยครับ
ติดตามการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเชิงรุก
ให้ประชาชนในชุมชนแออัดคลองเตยเป็นวันแรกก็คือเมื่อวานนี้
โดยชุมชนคลองเตยนะครับมีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว
รายกลุ่มเสี่ยงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดราย
รอผลตรวจหนึ่งร้อยสองรายและไม่พบเชื้อแปดสิบรายครับ
ผู้ว่าอัศวินขอเวลาไม่เกินสองสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่ากรุงเทพมหานครจะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่คลองเตยให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
จากข้อมูลประชากรในพื้นที่ชุมชนคลองเตย
อาศัยอยู่กันประมาณ แปดหมื่น คนแล้วก็อยู่กันอย่างหนาแน่น
การระบายอากาศมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ
ทำให้การแพร่เชื้อนั้นมันเกิดขึ้นได้ง่ายและรวดเร็ว

เขาบอกว่าเป็นการทดลองระบบจัดการก่อน
ทำให้การตรวจคัดกรองเนี่ยทำได้เพียงหกร้อยคนนะฮะ
โดยคัดกรองมาจากผู้นำชุมชนอีกทีนึง
แต่ตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมนะครับ
ก็คือวันนี้แหละเดี๋ยวจะตรวจเชิงรุกเพิ่มขึ้นให้ได้วันละ สี่พัน คนครับ
แล้วก็จะเพิ่มจุดตรวจเป็นสี่จุดเพื่อลดความแออัด
จากเดิมที่มีเพียงจุดเดียวที่ลานจอดรถชุมชนคลองเตย
ส่วนการฉีดวัคซีนนะครับได้จัดไว้สองจุดคือที่ไหนบ้างนะฮะ
แล้วก็โรงเรียนวัดคลองเตย

และวันนี้นะครับจะขยายให้ได้จุดละ หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ
ไม่เกินสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์

เราก็ห่วงใยพี่น้องประชาชนติดแล้วก็ชุมชน

แน่นบ้านก็อยู่ใกล้ชิดติดกัน
ขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนแล้วขอให้มาสวอปหรือตรวจคัดกรองทุกครั้งนะ
ถ้าไม่ติด ถ้าตรวจแล้วไม่พบเชื้อ อย่าไปประมาทนะครับ ไปฉีดวัคซีน
ไม่ได้เสียเงินอะไรเลยทุกบาททุกสตางค์ไม่ต้องเสียทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเข้าในโรงพยาบาลกินยาที่เขาบอกไอ้เม็ดละเป็นร้อย
กินห้าสิบเมตรก็ห้าหกพันสลึงเดียวท่านก็ไม่ต้องเสีย

ฟังดูก็รู้สึกมีความหวังนะท่านผู้ว่าอัศวินพูดแบบนี้
มาดูคนที่ไปฉีดวัคซีนมาบ้างครับคือนางวันนี้สร้อยคำอายุห้าสิบสี่ปี
อยู่ในชุมชนพัฒนาใหม่เล่าบอกว่าเธอเนี่ยไปตรวจเชิงรุกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ
เมษายนแล้วล่ะผลออกมาเป็นลบก่อนฉีดก็ไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไร
มั่นใจแล้วก็ไม่กลัวหรอกภาวะแทรกซ้อนซึ่งเมื่อฉีดแล้วเนี่ยแพทย์ก็ให้เธอเนี่ย
นั่งสังเกตอาการอยู่ครึ่งชั่วโมงเธอบอกว่าไม่ได้รู้สึกวิงเวียนหรือว่า
คลื่นไส้อย่างที่หลายคนกังวลแต่อย่างใดนะฮะ ขณะที่คุณผู้ชมครับ
พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ากระจายไปตามชุมชนต่างในเขตดินแดง
ที่เราบอกล้อมเราไว้หมดแล้ว
พบผู้ติดเชื้อมากกว่าสิบราย

ยังมีคำสั่งปิดตลาดสดห้วยขวางเจ็ดวันด้วยนะฮะระหว่างวันที่ สามถึงเก้า พฤษภาคม
ห้ามเข้าออกโดยเด็ดขาดหลังจากมีลูกจ้างในตลาดในติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองรายครับ
และจะคัดกรองกลุ่มเสี่ยง สองร้อยถึงสามร้อย คน ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแรงงานของจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ในวันพรุ่งนี้นะฮะที่เขาจะมีการคัดกรองกันเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดต่อไปครับ